สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นกันที่สาวพิงกี้สาวิกานะคะ
ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เจอตัวเธอสักเท่าไหร่ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสได้เจอพิงกี้
เลยขออัปเดตผลงานกันหน่อยจริงไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะคะ
ยังอยู่ในวงการบันเทิงของเรานี่แหละซุ่มถ่ายละครและหนังของผู้กำกับ
ปากกล้าพี่พศอานนท์แบบมาราทอนห้าเรื่องรวดคุณ
ยาวเลยอะยาวเลยนะคะงานก็หนักแล้วส่วนเรื่องหัวใจ
ตอนนี้บอกเลยว่าไม่มีใครจับจองโสดแบบยาวมีแค่เด็กหนุ่มในกองถ่ายละคร
เจ้าตัวบอกเป็นขุมพลังให้เธอดูดพลังคืนความสาว
ตอบแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น แปลกนะ ได้เหรอ

ไว้ก็โยคะโยคะแล้วก็
อยู่กับน้องในกองถ่ายแล้วก็เด็กลง

ให้เราดูแบบสตาร์ฟเป็นแบบสองพันปีอยู่ ยังไม่มีค่ะ รูปหัวใจมีแฟนหรือยังคะ

ยังไม่สายยังมีอนาคตอีกยาว
ใช่ค่ะโสดสวยแล้วก็เก็บเงินให้รวยไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ
แต่อยู่แบบนี้ก็ดีก็มีความสุขดีนะ